ข่าวเรื่องการแก้รัฐมนูลร้อนขึ้นมาอีกแล้วครับ
เพราะว่าเป็นข่าวมาเมื่อวานก็คือ
เรื่องการแจ้งความจับ
กับคนที่ไปอภิปรายเคลื่อนไหวเรื่องแก้รัฐมนูล
อันที่จริงเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญถ้าถามว่าประชาชนคิดยังไง
ประชาชนที่เป็นคอการเมือง hardcore คอการเมือง แยกออกไป
แต่ประชาชนธรรมดาประชาชนแท้ๆ ที่เขาไม่ได้ฝักใฝ่การเมืองมาก
ถ้าถามว่าเขาคิดยังไงกับแก้รัฐมนูล
คำตอบก็คือว่าเขาคิดว่า ปัจจัยสำคัญที่เขาจะหนุนหรือไม่หนุน
มันอยู่ตรงเศรษฐกิจปากท้องที่เกี่ยวข้องกับเขา
ตรงนี้แหละครับสำคัญ ถ้าเศรษฐกิจปากท้องไม่มีปัญหา
เขาทำมาค้าขายได้ เขาไม่ตกงาน เขาทำโน่นทำนี่ได้
รายได้ เพียงพอกับรายจ่าย ไม่เป็นหนี้

ไม่มีความทุกข์ร้อน เรื่องการเงิน
เงินในกระเป๋าไม่ได้ลอยหลอนั่นแหละ
เขาจะรู้สึกว่าเอ๊ะเรื่องการแก้รัฐมนูล
เป็นเรื่องห่างตัว เพราะว่าเขาพอใจกับสภาพชีวิต
ความเป็นอยู่ ที่ที่เป็นอยู่ ทำมาค้าขายได้
ไม่เป็นหนี้สินมากเกินไป ไม่ใช่ทำอะไรก็ต้องปิดกิจการ

ฉะนั้นปัจจัยตรงนี้สำคัญครับ ในมุมกลับกัน ในมุมกลับกัน
ถ้าเศรษฐกิจปากท้องเขาเดือดร้อน ทำมาค้าขายอะไรก็ไม่ได้
เปิดร้านอาหารก็เจ๊งเปิดขายโน่นขายนี่ก็ขายไม่ได้
เงินไม่พอใช้ต้องไปกู้หนี้นอกระบบ สารพัดสารพันเป็นดินพอกหางหมู
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย มันจะมีปัจจัยส่งไปถึง ความเห็นที่ต้องการให้แก้รัฐธรรมนูญ
เพราะอะไรครับ เพราะพอถึงจุดนั้น เขาคงอยากที่ต้องการให้ เปลี่ยนตัวรัฐมนตรี
หรือเลยไปถึงก็คือเปลี่ยนรัฐบาล เปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการแก้รัฐมนูล
พอถึงเวลานั้นเขาจะรู้ของเขาเองว่า
โดยกติกาของรัฐมนูลที่เป็นอยู่ณขณะนี้
เปลี่ยนรัฐบาลไม่ได้ เปลี่ยนยาก
ต่อให้ฝ่ายค้าน โหวตคว่ำรัฐบาลได้
แต่นายกรัฐมนตรีก็กลับมาใหม่ได้
เพราะเงื่อนไขกติกาการเมือง ยังให้สวมาโหวตเลือกนายกได้อยู่
นายกก็อยู่ในอำนาจต่อไปได้
ถ้าถึงจุดนั้นเนี่ยคนก็จะคิดว่าเอ้า
ถ้าอย่างนั้นก็มาช่วยกันเรียกร้องให้มีการแก้รัฐมนูล

ไม่ต้องมายุ่งกับการโหวตนายก
เพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
เพื่อที่จะให้มีการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจให้มันดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่
นี่ถ้าถึงจุดนั้นคนก็ต้องคิดอย่างนี้
ฉะนั้นปัจจัยสำคัญมันอยู่ที่ตรงเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องครับ
ผมย้ำว่าเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้อง

ถึงจะบอกว่าหนี้สาธารณะ ขณะนี้

ในภาวะที่รับได้
เขาบอกเขาไม่สนใจหนี้สาธารณะ
เขาสนใจหนี้ที่เขาเป็นอยู่
เพราะส่วนใหญ่เขาเป็นหนี้นอกระบบ
เขาเป็นหนี้นอกระบบเพราะว่าเขาไปกู้เงินธนาคารในระบบไม่ได้
ที่เขาไปกู้ไม่ได้เพราะเขามีหนี้อยู่ก่อนแล้ว
เครดิตไม่พอ กู้ไม่ได้ก็ต้องกู้หนี้นอกระบบ
รัฐบาลบอกว่า สนับสนุนให้ธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อม
ไปกู้เงินได้เป็นที่แหล่งทำมาหากิน

เดี๋ยวนี้เขาเช็คเครดิตบูโรกันเนี่ยเช็คกันได้ง่าย
รัฐบาลก็ไม่ปล่อยกู้ เขาก็ไม่รู้จะกู้ที่ไหน
สุดท้ายไปกู้หนี้นอกระบบ

เป็นดินพอกหางหมูเป็นงูกินหางกันอยู่อย่างนี้

นี่เป็นความเดือดร้อนของประชาชน
แล้วมันจะผ่านไปถึงว่าถ้าอย่างนั้น

และรัฐมนูลไปล็อกไว้เปลี่ยนไม่ได้
เขาก็จะต้องเรียกร้องให้มีการแก้รัฐมนูล
เห็นไหมครับว่านี่คือปัจจัย
ระหว่างการแก้รัฐมนูลกับปัญหาเศรษฐกิจ
มันพันกันอยู่อย่างนี้

ส่วน เรื่อง ถ้าแก้แล้วมันจะเป็นยังไง
ถ้าถึงจุดหนึ่งที่ประชาชนเห็นด้วย

ควรจะแก้รัฐมนูล มันจะเกิดอะไรขึ้น

รัฐบาลต้องกระซิบให้สว.
อย่างน้อยแปดสิบสี่ แปดสิบห้าคน
เห็นด้วยเพราะถ้าสวหนึ่งในสาม

ไม่มีทางที่จะแก้รัฐมนูลได้เลย

มีการยืดหยุ่นพบกันครึ่งทาง

ที่จะเป็นการรักษาอำนาจไว้

เลือกนายกได้อยู่เหมือนเดิม
ฝ่ายที่เคลื่อนไหวให้แก้จะยอมไหมครับ
ถ้าฝ่ายที่เคลื่อนไหวให้แก้ไม่ยอม
แต่ว่าฝ่ายที่ถืออำนาจรัฐ

บิ๊กจิ๋วพลเอกชวลิตยงใจยุทธ
ออกมาเตือนเมื่อวันก่อนว่า

การแก้รัฐมนูลจะเป็นชนวนให้คนฆ่ากันอีก
นี่มองในมุมของบิ๊กจิ๋วนะ

ไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นไปไม่ได้

เคยมีวิกฤตการณ์ที่มีเรื่องการแก้รัฐมนูล
เรื่องของรัฐมนูลมีมาเกี่ยวข้อง
จนกระทั่งบ้านเมืองเรามีปัญหา
แผ่นดินลุกเป็นไฟมาแล้วไงครับ
ตุลาพฤษภาคมธมิน

ปัญหาเรื่องการเรียกร้องรัฐมนูล
เรื่องการเรียกร้องให้มีการแก้รัฐมนูลกันทั้งนั้น
ฉะนั้นมาถึงจุดนี้ ได้เห็นการแจ้งความดำเนินคดี
ทำให้นึกถึงสิบสี่ตุลาอ๋อสิบสี่ตุลา
คนที่ออกมาเรียกร้องเรื่องรัฐมนูล
ยังจำภาพนั้นได้ไหมครับ
เขาประสานจับมือกันเรียงแถวหน้ากระดานสิบสามคน

และจากนั้นไม่นานก็เกิดเหตุการณ์วิกฤตสิบสี่ตุลา
บ้านเมืองเรามาวันนี้ มันไม่ควรจะกลับไปอย่างนั้นอีกแล้ว

การตอบสนองเรื่องการแก้รัฐมนูล
ไม่ควรกลับไปสู่จุดนั้นอีกแล้ว

เราไม่ควรกลับไปให้มีความขัดแย้งกับเรื่องนี้อีก
ฉะนั้น สิ่งที่ดีที่สุดก็คือต่างฝ่ายต่างเตือนสติตัวเอง
ฝ่ายค้านก็ต้องดูว่า คุณทำอะไรถึงไหน
ฝ่ายรัฐบาลก็ต้องดูว่าประชาชนคิดยังไง
ประชาชนอย่างเราเราไม่ควรจะให้การเมืองสองซีกมากรอกหูเราแล้ว
เพราะเรารู้ว่าอะไรเป็นอะไร
คนไทยรู้แล้วครับ ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย

ฉะนั้นวันนี้ก็ขีดเส้นใต้การเมืองมาย้ำตรงนี้ว่า
ประชาชนคนธรรมดาอย่างเราเรา เราคิดยังไงกับเรื่องรัฐธรรมนูญ
ถ้ารัฐมนูล ไม่ไปโยงกับเรื่องเศรษฐกิจ
ถ้าการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องรัฐธรรมนูญ
ถ้าสิ่งที่ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านเรียกร้อง
ประชาชนเห็นด้วยกับฝ่ายค้าน
แล้วฝ่ายรัฐบาล ไม่ตอบสนองมันจะเกิดอะไรขึ้น

นี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของวันเสาร์นี้ครับ